สวัสดีครับ
มัวได้คิดหนัก กี่คนจะทนไหว
ทำงานไม่พัก เลยเป็นหัวบ่อย
ทำยังไง ทำยังไงจะหาย
ก็เลือดมันร้อน นอนไม่

ปล่อยไปอาจจะเจ๊ง

สดีครับ นึกว่าจะรอท่อนฮุกเขาก่อน สวัสดีครับ
นี่รอฟังท่อนฮุกเลยพี่ทิเป้ชอบเอาท่อนฮุกไปเก็บไว้อีกแล้ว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

น้อง เอาเอาตื่นตื่นตื่นตื่นสีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วครับ คุณผู้ชมครับต้องคึกคืนนะครับ ร่างกายนะครับออกกำลังกายนิดเดียวนะครับ ครับ
หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับมือหัว แล้วก็พุงนะครับไปเรื่อยๆนะครับ
อารมณ์แบบนี้นะครับมันต้องขยับกระชับกระเฉงออกมาเต้นกันหน่อยครับ
ลีลาจะเป็นอย่างไรเชิญชมแบบพี่คนนี้ครับ
นี่คือการพิสูจน์ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขครับคุณผู้ชมครับ
บทเพลงที่บันเลงเป็นตัวชี้วัดความแข็งแรงของร่างกาย
แล้วจะชักช้าอยู่ใหญ่ก็ออกมาดิ้นดิ้นกับยายไหมจ๊ะ
จะเป็นราบกลิ้งไปหรือจะยืนเต้นต่อก็ยังไหว
ไอเดียยอดเยี่ยมจริงๆครับ มนุษย์ไม่ได้สร้าง เอ ไอ ผู้ประกาศเท่านั้น
และสร้าง เอ ไอ น้องหมาขึ้นมาด้วย อ้าวอ้าวอ้าวดูใกล้ๆไม่ใช่น้องหมา เอ ไอ
แต่เป็นลูกหมาตัวเป็นๆนี่แหละครับ
งานนี้ขอผู้แข็งแรงเท่านั้นจะได้กินอาหารอร่อย
เอาลุยลุยลุยจะกลัวอะไรถ้วยก็เล็กหิวก็หิวแม่ดูแล้วก็น่ารักจริงๆ
คือการเตรียมตัวแข่งขันรถแบบบ้านๆเบิ้ลไปเบิ้ลไปเร่งไป เร่งนานนี้สิเตรียมตัวเอาเตรียมตัวเอาเบิ้ลเบิ้ลเร่ง

เอ้ยเอาเอาเอาเอาถ้างั้น

ดูรถก็แรงนะคุณพี่ใส่หมวกกันน็อกนิดหน่อยได้ไหมครับ
จะได้ปลอดภัย ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ